หนึ่งเรื่องเป็นกระแสบนโลกออนไลน์เหมือนกันวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลย
ช้างตัวหนึ่งถูกนำมาเพ้นสีขาวสลับดำ เอ๊ะ หน้าตาละไม้คล้ายแพนด้า
ชาวเน็ตก็ตั้งข้อสงสัยว่า เอ๊ะทำแบบนี้ทารุณกรรมสัตว์หรือเปล่า
สอง ประชดหรือเปล่าว่าอุ้ยแพนด้าช่วงนี้ฮิตจัง
อยากจะให้ช้างได้รับความสนใจติดตามประเด็นนี้กันค่ะ
กลายเป็นดราม่าขึ้นมาจนได้นะคะดูสินี่ช้างนะคุณ
เหมือนแพนด้าไหม ดูจากสีเผินๆก็ใช่นะ ไปเพ้นเขาขนาดนั้นนะ
ใช่ค่ะ วังช้างอยุธยาแลพเนียดนะคะนำช้างไทยมาทาสีขาว
ให้มีหน้าตาเหมือนกับแพนด้าแล้วก็ส่งมาร่วมงานจัดแสดงศิลปะแพนด้า
ตัวในโครงการอนุรักษ์สัตว์ป่าและสิ่งแวดล้อม
บริเวณวัดภูเขาทองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อวานนี้ค่ะ
แน่นอนภาพนี้แชร์ออกไปโอ้โลกออนไลน์ฮือฮาสิคะเรื่องแบบนี้ชาวเน็ตชอบอยู่แล้ว
ก็วิจารณ์ถึงการนำช้างมาทาสีนะคะ ส่วนหนึ่งก็บอกว่าช้างเนี่ยมีความน่ารักอยู่ในตัวอยู่แล้ว
ไม่จำเป็นจะต้องย้อมช้างให้เป็นแพนด้า
ขณะที่บางส่วนก็วิจารณ์ว่าการทาสีเนี่ยเอ๊ะมีนัยยะแอบแฝงหรือเปล่า
ต้องการประชดประชันเพื่อให้คนมาสนใจช้างหรือเปล่า
แต่ก็เอ๊ะก็เป็นความ ดูสิ
เหมือน น่า เอ็นดูดีเวลาที่เขากระพือ หู นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าทาตาดำแล้วอ้าวแล้วลูกตาเขาหายไปไหนจริงๆแล้วนะคะ ก็น่า เอ็นดู แต่หน้าตา ประหลาดเนาะ
ล่าสุดสอบถามเรื่องนี้ไปยังนายอิทธิพันธ์ขาวละไมนะคะผู้จัดการวังช้างอยุธยาแลพเนียด
แจ้งกับทีมข่าวของเราค่ะบอกว่าการที่นำช้างมาแต่งตัวทาสีให้คล้ายแพนด้า
ไม่ได้ประชดประชันแต่ต้องการสื่อให้เห็นว่าช้างไทยอยู่ร่วมกันได้กับสัตว์ทุกมุมโลก
แล้วก็ยังน่ารักไม่แพ้สัตว์ชนิดใดด้วยนะคะ
พูดถึงโครงการนี้กันหน่อยฮือฮากันนะคะ
ผลงานศิลปะเปเปอร์มาเช่ของศิลปินชาวฝรั่งเศสเปาโลกรองจิอง

เพื่อร่วมรณรงค์การอนุรักษ์สัตว์ป่าและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน

เพื่อจะใช้พัฒนาโครงการอนุรักษ์สัตว์ป่าใกล้ศูนย์พัน
เช่นช้างป่าไทยแล้วก็เสือโครงค่ะ
ที่จังหวัดเชียงใหม่ สิบเก้า มีนาคมนี้ด้วย

ค่ะ ดิฉันจำได้ดิฉันอ่านข่าวดิฉันดูข่าว

คือช้างเนี่ยยังยังพอแบบเป็นสัตว์สี่ขาเหมือนกัน

ก็ออกมาเป็นปากตรงนี้ดำแล้วก็เป็นสลับขาว
แล้วก็ตาสีดำแล้วก็ตัวก็เป็นขาวดำเป็นลายทางมาลาย
ก่อนจะเพ้นเนี่ยถามเจ้าช้างเขาก่อนไหมว่าอยากจะเป็นแพนด้าหรือเปล่า
ถ้าช้างพูดได้คงบอกว่าฉันอยากเป็นช้างฉันไม่ได้อยากเป็นแพนด้า
ถ้าจะรักฉันก็ต้องรักฉันที่ฉันเป็นช้าง
รักในแบบที่ฉันเป็นอย่ามารักฉันที่ฉันเป็นแพนด้า นี่
นะคะ ใช่ โถคำคมวันนี้ค่ะ